ส่วนที่สมุทรปราการค่ะก็มีผู้ชายคนนึงคือ
ป่วยจิตเวทแล้วก็มีประวัติเสพยาเสพติดนะคะ
คุณยายไม่สบายก็เหมือนกับจะไปถามทางโรงพยาบาล

แต่ไปถึงโรงพยาบาลปิดแล้วเขาทำยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ค่ะ ท่อนไม้เห็นไหมคะแบกไป โยนใส่เข้าไปแบบนี้
นี่ค่ะ เพราะไม่ได้คำตอบอย่างที่ต้องการ
จะไปถามถึงอาการป่วยของคุณยาย
คือจะเป็นลักษณะของอนามัยนะคะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือรพสตบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คือผู้ชายคนนี้มาแต่มาถึงอนามัยปิด
คือเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะคะเขาปิด เลยโมโหไม่พอใจ
ปั่นจักรยานกลับออกไปแล้วกลับมาอีกรอบ
ไอ้ที่เอาท่อนไม้ไปคือกลับมารอบสอง
แล้วเอาท่อนไม้โยนใส่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปภาพค่ะ
เขาเกี่ยวข้องกับพวกยาเสพติดอะไรไหม อืมเพราะอาการมันบอกใช่ไหม ไอตอนที่เขามาก่อเหตุเขาโวยวาย ก็อาจจะมีส่วนนะคะ ใช่ค่ะ
อะไรไหม ไม่พอใจอนามัย ก็เหมือนไม่พอใจ ไม่พอใจใช่ค่ะ เหมือนอะไรปิดอีกแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยก็อยาก
ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยรบกวนช่วยตรวจตาให้หน่อยค่ะ
เราก็เหมือนความปลอดภัยแล้วอย่างหนึ่งหนูก็มีเด็กเล็กอยู่
หลังเกิดเรื่องนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็มาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นใครค่ะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวท
มีประวัติเสพยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
พูดคุยด้วยนะคะแม่ของผู้ก่อเหตุก็เลยให้ข้อมูลเอาไว้ว่า
ลูกชายป่วยทางจิตมา สามสี่ เดือน ตกงาน ลูกชายเครียด ยายล้มป่วย
คือเครียดคิดว่ายายล้มป่วยเพราะตัวเอง
แล้วยายป่วยเหมือนกับว่าจริงแล้วยายหกล้มอะค่ะก็ต้องผ่าตัด
ทีนี้แก้เครียดด้วยวิธีไหนแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ลูกแม่เสพยาเสพติดแก้เครียด โอ้โหทีนี้มันหนักกว่าเดิมนะคะ
ลูกชายก็อยากจะไปหาหมออยากจะไปถามหมอว่าทำไมยายต้องผ่าตัด
ยายเป็นยังไงแต่ไปถึงไม่ได้คุยกับหมอเลยโมโหแล้วก็ก่อเหตุนี้
แม่ผู้ก่อเหตุก็ขอโทษเจ้าหน้าที่และรับปากว่าจะดูแลลูกชาย
ให้มาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีกค่ะ
เขารู้ว่ายายจะต้องผ่ายายเป็นอะไร
ยายนี่คือแม่อ๋อแม่ของแม่เนาะอ่า เป็น
ทำไมจะต้องผ่าหมอหมอโกหกเดี๋ยวจะต้องไปถามหมอ
เขามีความคิดว่าเขาอะทำให้ยายล้มเขาก็เลยแบบคิด แล้วนี่ก็ไปพูดอ่าก็ไปพูดอีกว่ายายเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะมึง เขาก็เลยขึ้น คิดมาก อืมทีนี้แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวจะดูแล